ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในชีวิตหนึ่งของคนเรา
ถ้าพบกับจุดเปลี่ยนหลายครั้ง
ถ้าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ชีวิตก็คงจะมีความสุขไม่น้อย
แต่ถ้าเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง
ความทุกข์คงมาเยือนแน่นอน

ที่จะประคองชีวิตให้ผ่านวิกฤตไปได้
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
พวกเขาสู้ไม่เคยถอย
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ชีวิตผมเริ่มมาจับจอบจับเสียมเป็นครั้งแรก

พ่อผมมาล้มป่วยเป็นโรคสมองฝ่อ
แล้วพี่ชายผมก็มาล้มป่วยอีกทีนึงเป็นโรคสมองตีบ
กลายเป็นคนพิการไปเลยทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
ผมต้องเป็นเสาหลักเพื่อจะมาดูแลครอบครัว

ทุกวันนี้ใครจ้างร้อยสองร้อยผมก็ทำหมด
ไม่ว่าอะไรหนักหนาแค่ไหนผมก็ทำ
เพื่อที่จะได้มีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว

แล้วจะได้มีเงินมาซื้อนมให้ลูก
ตรงนั้นผมก็ทำงานอยู่อีเวนต์จัดเวที
แฟนทำโรงงานครับ
ผมได้รู้ข่าวจากแม่เขาโทรมา
พ่อเขาป่วยตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นวรโรค

เข้าโรงพยาบาลแล้วแม่นี่ก็ไปเฝ้าอยู่ประจำเลย

ก็มีอาการกำเริบโรคแทรกซ้อนอีก

มือแต่ก่อนกำไม่เข้าเลยเนี่ย

พอเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มารักษาดูแลเขาที่บ้าน
เขาก็เดินเป็นสั่นเหมือนกับอัมพาตแหละ
ดูแลเขาบีบนวดดึงมือเขาอย่างนี้แหละ
ก็ดึงแขนดึงขาเขา
แล้วก็จับแขนเขาลากไปทั่วในบ้าน
ก็อยากให้เขาเดินได้
จากที่พ่อล้มป่วยสมองฝ่อ
พี่ชายเขาก็มา ล้ม

มันก็รู้สึกปวดหัว
ซีกซ้ายนะฮะขาก้าวไม่ได้

ได้ยินเสียงดังค่อม
ตกใจจับแขนขาเขาก็อ่อนแรงไปหมด
ฉี่ก็ลาดไปหมดทั้งตัว

ตัวเองแทบจะไม่ได้กินข้าวตอนเช้าเลย
แม่ก็จะช่วยป้อนข้าวหากับข้าว

แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กชามนึง
แยกน้ำน้ำเยอะ
ชามหนึ่งเอาแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง
แฟนเหลืออยู่นี่ครึ่งหนึ่ง

มี โกหกเขา
บางบางทีก็แม่ไปซื้อมาม่านะมาใส่กับน้ำซุปเขา
เหมือนถ้ามาอยู่กรุงเทพก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ภาระภาระก็เยอะลองกลับมาอยู่บ้านดู
ก็ชวนกันมามาอยู่อุดรเลยเอาวันนี้มา
ตอนที่มานั่นไม่มีรถเหมารถมาเงิน
ก็โทรศัพท์หาลูกหาหลาน
ช่วยเหลือป้าหน่อยเถอะช่วยเหลือน้าหน่อย

แต่แม่ไม่มีตังค่ารถ ที่จะเอาข้าวของมาบ้าน
จากที่พ่อกับพี่ชาย เขาได้ล้มป่วยทั้งคู่
ผมก็ได้มา ดูแล ได้มาแบ่งเบาภาระ

ก็ยังดีฮะที่มีน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะครับ
จะมาช่วยแบ่งเบาภาระนะฮะ ไปรับจ้างรายวัน
ตัดอ้อย เกี่ยวข้าวบ้าง
แต่ไอ้บอยนี่เขาไม่เคยทำงานอย่างนี้หนักแบบนี้
เขาไปโตอยู่กรุงเทพ แล้วเขาก็ตัดทำงาน
จับมีดจับอะไรนะเขาจะไม่ค่อยเก่ง
ทำงานที่กรุงเทพกับทำงานรับจ้างที่บ้าน

มันก็เหนื่อยตากแดดตากฝนตากลม
อาศัยที่หนูเคยทำมาหนูก็สอนแฟน
มันก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า มันเขาทำไม่เป็นเลยไม่เคยทำอะค่ะ
เจ็บมือกำก็ไม่ได้ เหมือนตะคิวกินนิ้วเลยอะ
พอมาอยู่บ้านนอกมือเขาแตกก็สงสารลูกมาก
แม่ดูมือผมสิ จับข้าวมากินก็ไม่ได้
นี่แดงหมดเนี่ยแล้วก็มือก็บวม
ทนนะลูก ถ้าลูกไม่ทำ ใครจะทำ
ในช่วงเวลาที่แบบไม่มีงานตัดอ้อย
หนูสองคนพากันเข้าป่าค่ะ
ไม่มีเงินเลยก็เก็บมะเขือ เก็บแตงกวาเก็บต้นมะละกอ
ส่วนไหนที่ทำกับข้าวได้เราก็เก็บมามาทำ
ส่วนนมลูกนั้นก็คือมีนมข้นหวานอยู่แล้ว
เราก็เอานมส่วนนั้นมาชงให้เขาก่อน
ก็รู้สึกว่ามันลำบากมันลันทดเหมือนกัน
คนจ้างก็ไม่มี บางทีก็ได้ผ้ามาเย็บ
ได้ตัวสองตัว ก็ต้องช่วยกันหา
มีใครมาจ้าง ปะกางเกงบ้าง ติดซิปบ้าง
ถ้าไอ้สอยกางเกงอะไรมันกรุบมันขาด
เขาจะเลาะได้เขานั่ง
มาบ้านว่ามีคนจ้างก็มาเย็บกระเป๋าขาย
สู้เพื่อลูกกับแฟน มัน ย่อท้อไม่ได้

ก็รู้สึกหดหูใจครับ
รู้สึกแย่ครับรู้สึกแย่มาก

ไม่เห็นพ่อกับแม่ยิ้มได้เราจะไม่มีความสุขครับ

แต่ก็สงสารแม่นะแม่ดูแลทั้งพ่อแล้วก็ตัวผมเอง

จะได้ดูแลครอบครัวได้จะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้แม่นะครับ
มาเปิดเพลงเต้น
คือเหมือนเป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับ

เวลาไปงมหอย พี่ไก่
เขาคอยเป็นกำลังใจให้พวกผมกับแฟน
ตอนนั้นก็ มีกำลังใจครับมีกำลังใจยิ้มได้
กลับมาอยู่อุดรก็จะมาซื้อขนมมาขายครับ
เล็กน้อยๆเป็นการ ช่วยๆกัน

คิดว่าผมจะเอามาเปิดร้านขายของชำ

ถ้ามีเงินส่วนนั้นเหลืออยู่ก็ว่าจะ
เอาแบ่งให้แม่ไปซื้อผ้า
เพื่อจะเอามาเย็บเป็นกระเป๋าขาย
ก็คงจะมีรายได้ที่
กว่าคนจะไปเราไปทำงานรับจ้าง

ได้ครับ
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะอยู่กับความยากจนนะฮะ
แต่สิ่งที่เรามองเห็นภาพนั่นก็คือความรัก
และความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน

ก็ต้องมารับหน้าที่แทนหัวหน้าครอบครัว
แต่เขาต้องทำทุกอย่างสุดความสามารถที่เขาจะทำได้
ไปพูดคุยกับเขาครับอยู่ที่นี่แล้วฮะ

สวัสดีทุกท่านครับพ่อแม่สวัสดีครับ

ทุกวันนี้อาการพ่อกับพี่ไก่เป็นยังไงบ้าง

เวียนหัวมีอาการเวียนหัว
แล้วก็เดินเซเหมือนคนเมา

ไม่แล้วพ่อไม่ต้องกินยาที่รักษาต่อเนื่องเลย

เพราะว่ากินมาหลายขนาดแล้ว

พี่ไก่เป็นยังไงบ้างอาการเรา
ครึ่งซีกก็ยังใช้งานไม่ได้ครับผม

แต่พอตอนนี้มันไม่ได้เลย

เวลาที่เราเกิดอาการท้อแท้มากที่สุด

กำลังใจก็จากแม่ครับ

คือทำให้เรามีกำลังใจ

ฮึดสู้ขึ้นมา แม่
เห็นลูกกับพ่อดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้แม่รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมครับ

ดีใจชื่นขึ้นมาเยอะเลย

แม่ไล่กับพ่อสอนนะครับตอนนี้
ช่วยหารายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วย

มีคนเอาผ้ามาเย็บมาติด
ติดซิปติดกางเกงอย่างเงี้ยก็ไป เอา กางเกงขาด ก็

ชอบภาพพ่อที่พ่อนั่งเย็บจักร
พ่อก็เย็บได้ เย็บได้ครับ ถ้าเขา

ถ้าเขาเดินทำทำไม่ได้

บางวันก็ไม่ได้บางวันก็ได้
เฉลี่ยสิเอาเดือนเดือนนึงจากการเย็บผ้า

เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วแต่ พันหนึ่ง

ก็ได้สี่สิบยี่สิบบาท
ก็ไปซื้อกับข้าวมั่ง

หมินเงินน้อยไม่คอยวาสนาจริง

อาชีพแรกที่เราไปจับคืออะไร?

เขาจ้างเป็นกองค่ะกองละสี่บาทใส่ร้อยลำ คือร้อยต้นนะคะ ดูครอบครัวนี้นะครับกว่า

สี่บาทตัดอ้อยร้อยลำ
ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่ามันลำบากแค่ไหน

ถ้ายิ่งหน้าแรงมากเนี่ยมันแข็งด้วยอะไรด้วย

กว่าจะได้กองหนึ่งก็ลำบากเหมือนกัน
มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนี้

เหนื่อยค่ะแต่ก็สู้ค่ะ

ก็คือคิดว่าเป็นคนในครอบครัวนี้ไปแล้วอะค่ะ

เพื่อลูกและเพื่อครอบครัวค่ะ
เขาทำทุกอย่างเพื่อแม่

เนี่ยคุณแม่ก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับ

ว่าพี่ไก่นี่นะเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
เลยนะทำไมไปเต้นริมบึงเนี่ย

คิดว่าจะนำเงินตรงนี้ไปต่อลมหายใจให้ครอบครัวเรา

เหลือส่วนนั้นก็เอาให้แม่ เป็นซื้อผ้ามาเย็บเป็นกระเป๋าขาย

ฝีมือดีนะจะบอกเลยนะผมแอบดูแล้ว
ข้างในนี้เย็บแน่นหนาเลยครับคุณผู้ชม

อยากได้ร้อยหนึ่งได้ไหม

บาทเดี๋ยวก่อนคุณแม่ได้อะไรอะสิบบาทอะ
จริงอะยี่สิบบาทผมก็ยังว่าถูกเลยนะถ้าขายตามตลาดนั้น

แพงนะจ๊ะเพราะว่าร้านนี้นะ
ถึงกระเป๋าใบละสิบบาทมีเต้นแถมด้วยนะ
มีเต้นแถมด้วย แต่แต่แต่แต่แต่แต่
หายไวนะได้กลับมาเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ช่วยสู้ต่อนะ

ผมว่าพ่อต้องกลับมาแข็งแรงได้นะครับ
ผมขอให้วันนั้นมาถึงเร็ววันเร็วคืน

เราต้องช่วยกันเล่นเกมตอบคำถามสี่ข้อ
วันนี้เกมของเราก็ปรับใหม่
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของคนในครอบครัว

คุณผู้ชมครับเคยมีคนบอกว่า
แปลว่าครอบครัว
แปลทั้งหมดว่าพ่อและแม่ฉันรักคุณ
ผมว่าครอบครัวนี้เหมาะกับคำคำนี้จริงครับ
เรามาลุ้นให้ครอบครัวของคุณบอยนะครับ
ตอบโจทย์ในรายการให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อ
เพื่อจะรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โจทย์ที่ปรับใหม่ให้ใกล้ชิด
กับความสามารถของคนในครอบครัวมากขึ้น